นี่เห็นน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยนะบางทีพอเจอน้ำท่วมก็จะบอกว่า
น้ำท่วมอะมันเป็นวันแย่ๆ แต่เวลาที่ฉันเจอเรื่องแย่ อืม
มีแกนี่แหละนั่งอยู่ข้างๆลองดูค่ะ ใครนั่ง หากว่าน้อยไปฉัน
จะเล่าให้ฟัง ว่า รักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า ไม่น้อย
โอ้โหเพลงเอ่ยภาพ
ดูสิน้ำมันจะถึงที่นั่งที่สาลาอยู่แล้วคุณผู้ชม

แต่ภาพที่คุณผู้ชมมองเห็นไหมใครที่อยู่ข้างแล้วมองไปด้วยกันน่ะ
มีน้องหมา น้องหมาอยู่ด้วยค่ะ

หมาผู้ซื่อสัตว์นะคะขอให้ทุกอย่างดีขึ้นเป็นกำลังใจให้
เหตุการณ์นี้เขาบอกแฮชแท็กอยู่ที่อ่างทองค่ะ
คือเขาให้ข้อมูลแบบนี้ น้ำมาตั้งแต่ตีห้า
ตอนที่ถ่ายคลิปเกือบเจ็ดโมงนะคือน้ำมาเร็วมากจริง

กำลังจะออกไปทำงานไงแล้วก็ขนข้าวของมานั่งอยู่ที่สารา
น้องหมาก็อยู่ใกล้เขาก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้
มันไม่เลือกนายนะอาจจะรวยจะจนยังไงก็อยู่ด้วยกัน
ชาวเน็ตบอกว่าดูภาพนี้แล้วมันหลายความรู้สึกไปหมดเลยอะ อืม
เศร้าก็เศร้านะแต่มันก็ดูมีความสุขแล้วแสงเสริงมันได้หมดเลยค่ะ

เออเนี่ยค่ะเอามาให้ดูให้กำลังใจนะ
สำหรับคนที่ประสบเหตุน้ำท่วมอยู่นะคะ